ท่านประธานที่เคารพครับพลดอนปริศนานันทกุล
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอ่างทอง พรรคภูมิใจไทยครับ
ต้องขอบคุณท่านประธานขอบคุณพักภูมิใจไทยนะครับ
ที่ให้โอกาสผมอีกครั้งหนึ่ง
มาร่วมอภิปรายงบประมาณในปีสุดท้าย
ของรัฐบาลและสภาชุดนี้
เมื่อเช้านี้ได้มีโอกาสฟังท่านรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงการท่องเที่ยว
ได้อภิปรายต่อสภา
ว่า จุดมุ่งหมาย ของรัฐบาลชุดนี้
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการตั้งงบประมาณ สองพันห้า
ท่านนายกพูดว่าจะทำให้ประเทศไทยเนี่ย
เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยว
ฟังแล้ว ก็ชื่นชมนะครับ
ฟังแล้วก็ทำให้เกิดความคาดหวังว่า
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อเนื่อง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย
จะเป็นปีที่พี่น้องประชาชน
เกิดความหวังมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา
เราเข้าใจดีครับว่าจากสถานการณ์โควิด
ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานี้เนี่ย

กำลังประสบกับปัญหาวิกฤตต่อเนื่องมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน
และการท่องเที่ยวจะเป็นช่องทางเดียว
ขออภัยจะเป็นช่องทางหนึ่ง
ซึ่งเป็นช่องทางที่ใหญ่มาก
ที่จะทำให้คนไทยกลับมาลืมตาอ้าปากได้
จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทย
เงยหัวกลับมาเหมือนกับก่อนสถานการณ์โควิดได้

ผมได้มีโอกาสเปิดเล่มงบมารดู
แล้วก็ได้ดูในช่วงสั้นไม่กี่วันก่อนที่จะมีการประชุมเนี่ยครับ
แรกที่ผมเปิดดูคือเล่มของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาครับ
ปรากฏว่างบประมาณในปี
งบประมาณของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาได้รับเพิ่มขึ้นนะครับ

เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย ห้าพันเก้าสิบสอง ล้าน
เพิ่มขึ้นมาประมาณ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ ล้าน
แต่ต้องย้อนกลับไปครับเมื่อปี สองพันห้า
การตั้งงบประมาณก่อนที่จะมีในช่วงสถานการณ์โควิด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย
กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬามีงบประมาณถึง หกพันเก้าสิบสอง ล้านบาท
ทำไมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เราคาดหวัง

ประเทศนี้จะต้องขับเคลื่อนด้วยการท่องเที่ยว
แต่ตั้งงบประมาณให้กระทรวงการท่องเที่ยว เพียงแค่ ห้าพัน กว่าล้าน
เปรียบเทียบแล้วน้อยกว่าปีหกสี่ด้วยซ้ำไป
ผมยังคิดว่าบนสถานการณ์แบบนี้

อยากจะให้ประเทศกลับมามีชีวิตชีวาได้เนี่ย

จะต้องใส่เงินงบประมาณเข้าไปมากกว่าก่อนเกิดวิกฤตด้วยซ้ำไป
แต่เมื่อมาดูงบประมาณแล้ว
ผมต้องบอกกับท่านประธานครับว่ามันน่าผิดหวัง
ใน กรมพละศึกษา
ซึ่งเป็น กรมหนึ่งภายใต้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ผมเทียบย้อนไปเมื่อปีหกสี่เช่นเดียวกันครับ
งบประมาณปีหกสี่กรมพละเนี่ยได้รับเงิน หนึ่งพันสองร้อยกับแปด ล้าน
มาปีนี้ได้รับ หกร้อยกับสี่สิบหกล้าน
จริงอยู่ครับว่ามันเพิ่มจากปีที่แล้วที่หกร้อยสิบแปดล้าน
แต่กรมพละเป็นอีกกรมหนึ่งที่ทำกีฬาเพื่อมวลชนครับ
กรมพละมีบทบาทสำคัญมากกับกีฬา

เมื่อก่อนนี้กรมภาระอยู่กับกระทรวงศึกษา
กรมพละเข้าไปมีบทบาทมากกับกีฬาในโรงเรียนในต่างจังหวัด
แต่มาวันนี้เรื่องงบประมาณเหลือเพียงหกร้อยกว่าล้าน
หายไปจากปีหกสี่ครึ่งหนึ่ง
แทนที่จะเอาฐานปีหกสี่เนี่ยมาคำนวณ
ท่านกลับใช้ฐานปีหกห้ามาคำนวณ
ซึ่งฐานปีหกห้าต่ำกว่าปีหกสี่ถึงครึ่งหนึ่ง
แล้วแบบนี้ การพัฒนากีฬาที่ทางรัฐบาลคาดหวังว่า
อยากจะเห็นผู้คนออกกำลังกาย
อยากจะเห็นผู้คนที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
อยากจะเห็นผู้คนในต่างจังหวัดได้มีโอกาสได้ออกกำลังกายกัน
แต่ด้วยเงินงบประมาณให้กับกรมภาระแค่นี้
ผมเชื่อว่ามันไม่สามารถที่จะไปทำให้วัตถุประสงค์ที่ทางรัฐบาลได้ตั้งเอาไว้บรรลุวัตถุประสงค์ได้

ผมย้อนไปเมื่อปีหกสี่นะครับ
กกทเนี่ยเคยได้รับงบประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท
ปีหกห้าปีที่แล้วอ้างโควิดครับ
เหลือ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท
ปีนี้สำนักงบประมาณใจดีนะครับ
เพิ่มให้กับกกท เป็น หนึ่งพันหกร้อย กับสองล้านบาท
เพิ่มมาสองล้านบาทท่านประธานครับ
กับภารกิจ ที่มากมายของกกท.
กับภารกิจที่อยากจะใช้ ตามนโยบายของท่านรัฐมนตรี
ตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรี
ว่าอยากจะทำให้เป็น sport tourism
อยากจะเอากีฬามานำการท่องเที่ยว

เราได้รับการชื่นชมจากหลายประเทศทั่วโลกนะครับ

ได้รับการชื่นชมว่ามีผู้ชมที่เข้ามาชมในสนามเนี่ย

แต่มาปีนี้ผมเปิดเล่มงบมารดู
ปรากฏว่าไม่พบงบประมาณที่จะไปจัดอีเวนต์ประเภทนี้
ทั้งทั้งที่ตัวชี้วัดจากปีที่แล้ว
เห็นได้ชัดครับว่าประสบความสำเร็จ
มากไปกว่านั้นด้วยงบประมาณที่ต่ำเท่านี้
โดนตัดไปถึงเกือบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
จาก สองพันเจ็ดร้อย เหลือ หนึ่งพันหกร้อย ล้าน

เราคาดหวังอยากจะเห็น sport tourism ครับ
การจัดการแข่งขันกีฬาวิ่งเทรล
ที่ขณะนี้เป็นที่นิยมมาก
ของพี่น้องคนไทยทั่วประเทศสำหรับนักวิ่ง
เป็นที่ชื่นชมของ นักกีฬาจากต่างประเทศ
ที่ประเทศไทยซึ่งท่านนายกรัฐมนตรี
พูดนักพูดหนาว่าเป็นนโยบายที่
เป็นโครงการที่น่าชื่นชมที่ดึงต่างชาติเข้ามา

โครงการแบบนี้มีเพียงแค่โครงการเดียว
วิ่งเทรลเพียงแค่โครงการเดียวที่ดอยอินทนนท์
ประเทศไทยมีสถานที่ที่สามารถที่จะทำการวิ่งเทรล
ทำการจัดอีเวนต์แบบนี้ได้มากมายครับ
แต่เชื่อไหมครับว่าปีนี้มีโครงการใหญ่
มีกิจกรรมใหญ่เพียงแค่กิจกรรมเดียว
มากกว่านั้นครับอีเวนต์กีฬาอื่นๆตามจังหวัดหัวเมือง

เมื่อวันเสาร์ที่แล้ว
มีการจัดการแข่งขันฟุตบอลทีมชาติไทยนัดกระชับมิตร

เมื่อวันซืนท่านสสสี่วงพูดไปแล้ว
ว่าบรรยากาศในการแข่งขันกีฬาระดับชาติ

มันแตกต่างจากการแข่งขันกีฬาระดับชาติ
ที่มันจัดการแข่งขันที่กรุงเทพมากน้อยแค่ไหน

รัฐบาลได้ รู้สึกไหมครับว่าเราควรที่จะต้องกระจายการแข่งขันกีฬาแบบนี้เนี่ย
ออกไปตามหัวเมืองในต่างจังหวัดให้มากกว่านี้

ที่จัดสรรไปให้กกทเพียง หนึ่งพันหกร้อย กับ สอง ล้านบาทเนี่ย
มันจะสามารถจัดอีเวนต์จัดกิจกรรมอย่างนี้ได้มากน้อยแค่ไหน
มันไม่ใช่เฉพาะแค่การจัดอีเวนต์นะครับ
โครงสร้างพื้นฐานที่เป็นโครงสร้างที่สำคัญ
ภายใต้การดูแลของการกีฬาแห่งประเทศไทย
ปีนี้ได้รับจัดสรรน้อยมากครับ
โครงสร้างพื้นฐานไม่พร้อม
การจัดการแข่งขันกีฬาในระดับนานาชาติ
มันก็ไม่สามารถที่จะทำได้ตามกติกาของนานาชาติที่เขาได้กำหนดไว้

เราอยากจะเห็นการกีฬาของประเทศไทยก้าวเดินไปข้างหน้า
แต่การจัดสรรงบประมาณเป็นไปแบบถอยหลัง
ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าปีหน้าจะถอยหลังลงไปกว่านี้ไหม
แล้วเราจะคาดหวังได้อย่างไรจากการจัดสรรงบประมาณ
จากสำนักงบประมาณให้กับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแบบนี้
ประเด็นเรื่องการท่องเที่ยวอีกนิดเดียวครับท่านประธาน

สำหรับพี่น้องประชาชนคนไทย
ในการที่จะเดินเข้าสู่ประเทศไทยแล้ว
หมายความว่าคนที่ออกไปต่างต่างประเทศแล้วจะเดินกลับเข้ามาเนี่ย
แต่อย่างไรก็ดียังจำกัดให้กับต่างชาติ

มันทำให้เราเหมือนกับการสร้างกำแพงให้ตัวเอง
เราบอกว่าเรากำลังจะเปิดประเทศ
แต่เราไปกำหนดเงื่อนไขให้มันเยอะเยอะเยอะต่างชาติการเข้ามาสู่ประเทศเนี่ยมันก็ลำบาก

ที่เราจะเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบ
เป็นการส่งเสริมให้คนไทยเนี่ยออกไปต่างประเทศมากขึ้นนะครับ
เอาเงินออกไปใช้ต่างประเทศมากขึ้น
แทนที่จะให้ต่างชาติเนี่ยเอาเงินเข้ามาใช้ในประเทศ
เรากลับส่งเสริมให้คนไทยเอาเงินออกไปใช้ต่างประเทศในทางอ้อม
ผมจึงเห็นว่าถึงเวลาแล้ว
เพื่อเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบ

ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการ
เรื่องนี้ไม่พูดก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน
ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย

ท่านได้ตั้งงบประมาณเอาไว้ในส่วนของสพ
ให้กับโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลท่าน

สิ่งที่ท่านดำเนินการเลยผมไม่ได้ปฏิเสธหลักคิดของกระทรวงศึกษาเลย
ผมเข้าใจดีครับว่าท่านอยากจะเห็นความเท่าเทียมกัน
ของนักเรียนต่างจังหวัดหรือนักเรียนต่างอำเภอ
ท่านอยากจะเห็นโรงเรียนประจำอำเภอให้มีคุณภาพเพิ่มขึ้น
ทัดเทียมกับโรงเรียนประจำจังหวัด
เพื่อไม่ให้ลูกหลานเยาวชนของพวกเราเนี่ยต้องเดินทางข้ามอำเภอ
เพื่อไปเรียนในโรงเรียนใหญ่หรือแม้กระทั่งเดินทางข้ามจังหวัด
เพื่อไปเรียนในเมืองหลวงหรือเมืองหัวเมืองต่าง
ผมเข้าใจในเจตนาครับ แต่ท่านลืมไปครับ
ท่านลืมไปว่ามันยังมีเรื่องคาราคาซังสำหรับโรงเรียนขนาดเล็ก
โรงเรียนที่มีเด็กนักเรียน ยี่สิบสามสิบ คน โรงเรียนที่มีเด็กนักเรียนต่ำกว่า หนึ่งร้อย คน
ท่านไปพัฒนาโรงเรียน เรียกว่าโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล
แต่ท่านลืมมองโรงเรียนที่ยังคงสถานะโรงเรียนขนาดเล็กอยู่ในขณะนี้
ท่านดูดเงินงบประมาณที่ เดิมเคยที่จะไป support ให้กับโรงเรียนเล็ก
ท่านดูดเงินพวกนี้ไปให้กับโรงเรียนใหญ่ครับ ทำให้โรงเรียนเล็กเนี่ยไม่มีกำลัง
ที่จะ พัฒนาศักยภาพการเรียนการสอนให้กับเยาวชน
วิธีการแก้ไขของพวกโรงเรียนเล็กเหล่านี้เขาทำไงครับ
ท่านประธานก็น่าจะทราบดี วิธีการแก้ไขของเขาก็คือเขาจัดทอดพระป่าครับ
ทอดพระป่าเพื่อการศึกษาทอดพระป่าประจำปีหาเงินเรี่ยไรจาก พี่น้องผู้ปกครอง
เพื่อเอาเงินเนี่ยมาจ้างครูอัตราจ้างมาจ้างครูจ้างสอนครับ
ครูจ้างสอนเดือนละ ห้าพัน บาท ปีหนึ่งหาเงินให้โรงเรียนปีหนึ่งประมาณแสนกว่าบาท
ทอดผ้าป่าประมาณแสนกว่าบาทเพื่อมาจ้างครูจ้างสอนเอามาดูแลลูกหลานที่ยังอยู่ในโรงเรียนขนาดเล็กที่ผมว่า
ผมถามไปทางกระทรวงศึกษาเสียดายท่านรัฐมนตรีไม่ได้มา
ผมถามรัฐมนตรีครับ ว่าวันนี้เนี่ยมันถึงทางแยก
ที่รัฐมนตรีจะต้องเด็ดเดี่ยวจะต้องกล้าที่จะตัดสินใจครับว่าฉันจะเดินทางไหน
ท่านจะเดินไปข้างหน้าหรือท่านจะเดินเดินถอยหลังท่านจะเดินไปข้างหน้าหมายความว่า
ท่านจะเลือกที่จะไปสนับสนุนโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลให้มันมีคุณภาพมากขึ้น
ไปยกระดับโรงเรียนพวกนี้ให้มีคุณภาพมากขึ้นทัดเทียมกับโรงเรียนขนาดใหญ่อื่น
ท่านทำเลยครับ วิธีการทำไงครับท่านควบรวมสิครับโรงเรียนเล็ก ท่านต้องควบรวม
ถ้าท่านจะเดินหน้านะครับท่านควบรวมโรงเรียนเล็กให้ไปเรียนเอาเด็กนักเรียนเนี่ยไปเรียนโรงเรียนใหญ่
เงินงบประมาณที่ท่านจะเอาเงินไปลงที่โรงเรียนเล็ก ท่านเอามาเป็นค่าขนส่งนักเรียนเพื่อส่งให้เขาไปเรียนที่โรงเรียนใหญ่
หลักของมันก็คือว่าจะทำยังไงก็แล้วแต่ เด็กที่เคยเรียนในโรงเรียนเล็กต้องไม่กระทบกับผู้ปกครองของเขา
คือไม่ต้องไปกระทบเงินในกระเป๋าของผู้ปกครองของเขาในเรื่องการเดินทางในเรื่องของการไปส่งนักเรียนในทุกวัน
ก็เอาเงินส่วนนี้มาเป็นค่าเดินทางให้กับเขาจัดรถรับส่งให้กับเขาโรงเรียนเล็กอย่างที่ผมบอกโรงเรียนสามสิบคนห้าสิบคนรถบัสคันเดียวก็พอแล้วครับ
นี่คือทางเลือกถ้าท่านจะเดินหน้า หรือถ้าท่านจะถอยหลัง ท่านก็ไม่ต้องมีครับโรงเรียนคุณภาพ ท่านก็กลับมาดูโรงเรียนแบบเดิมเรานี่แหละครับ แล้วจัดสรรครูเพิ่มเงินงบประมาณไปจัดสรรครูไปให้ตรงกับสาระวิชาให้ครบถ้วนทุกสาระวิชา เรามายืนอยู่ตรงทางแยกแล้วเราไม่ตัดสินใจแบบนี้ไม่ได้ครับ คนเป็นเบอร์หนึ่งของกระ
เรื่อง เรื่อง งบกลาง ในส่วนของเงินสำรองจ่าย
เพื่อกรณีฉุกเฉินจำเป็น
เรื่องนี้เนี่ย เรารู้กันครับ
ว่าไอ้เงินก้อนนี้เนี่ยมันมีเอาไว้เพื่ออะไร
มันมีเอาไว้เพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของรัฐบาล
รัฐบาลเนี่ยบางครั้งไม่ได้ตั้งเงินงบประมาณประจำปี
เอาไว้ในกรมกองต่างก็ใช้เงินก้อนนี้แหละครับ
แก้ไขปัญหาเฉพาะกฤษแก้ไขปัญหาวิกฤตที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้า
เช่นบนสถานการณ์โควิดเช่นบนสถานการณ์โรคระบาดหมู
ที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วก็ใช้เงินก้อนนี้
เช่นโรคระบาดวัวลัมปีสกินก็ใช้เงินก้อนนี้
หรือปัญหาภัยพิบัติทางธรรมชาติ พี่น้องเกษตรกรเสียหายเรื่องพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ปลูกแล้วเสียหายเพราะ ภัยต่างๆ
พวกนี้ก็เอามาใช้เงินก้อนนี้ครับ
นี่คือความเข้าใจผมเชื่อว่าความเข้าใจของสภาแห่งนี้
และผมเชื่อว่าเป็นความเข้าใจของพี่น้องประชาชนทั่วไป
แต่ผมพยายามที่จะเปิดหาดูนะครับว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย
งบกลางจำนวน แปดหมื่น กว่าล้านและปีนี้มาตั้งที่ เก้าหมื่น กว่าล้านเนี่ย
รัฐบาลได้นำเงินงบกลางส่วนนี้ไปใช้อะไรบ้าง

ผมไม่สามารถหาข้อมูลได้ที่ไหนเลย
แม้กระทั่งสำนักงบประมาณก็ไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลได้
ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นความลับอะไรกันมากมายขนาดนั้น
สภาซึ่งเป็นฝ่ายตรวจสอบก็ไม่สามารถที่จะหาข้อมูลงบประมาณในส่วนของงบกลาง
ในส่วนรายการสำรองจ่ายเพื่อ เพื่อกรณีฉุกเฉินจำเป็นได้

น้ำท่วมที่จังหวัดอ่างทองเมื่อปลายปีที่แล้ว
ท่านนายกรัฐมนตรี มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีหลายท่านไปเยี่ยมพี่น้องประชาชน ที่จังหวัดอ่างทองก็ดี
ท่านเกียรตินั่งอยู่ข้างหลังผมนี่ที่ลบบุรี
ท่านมาริกานั่งอยู่ด้านหลังที่ลบบุรีเช่นเดียวกันครับ

ผมหาลือในสภาแห่งนี้สองครั้ง
สสกรวีหาลือในสภาแห่งนี้หนึ่งครั้ง
ท่านเกลียด หาลือในสภาแห่งนี้หนึ่งครั้งเช่นเดียวกัน
เรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้นจากน้ำท่วม
จังหวัดเขาได้เสนอเรื่องขึ้นไปเพื่อขอใช้งบกลางรายการสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉิน

อ่างทองผมยกตัวอย่างอีกครั้งหนึ่ง
เขื่อนป้องกันตลิ่งพังครับ
สองตัวที่ตำบลจระเข้ร้องอำเภอชายโยกับอีกหนึ่งตัวที่ เทศบาลเมืองที่บริเวณวัดต้นสน
สองตัวนี้พังครับทางจังหวัดได้ทำเรื่องขึ้นไปของบประมาณในส่วนนี้ที่ว่างบสำรองเหลือจะงบสำรอง กรณีฉุกเฉิน

ถึงขนาดนี้เดือนมิถุนายนเข้ามาแล้ว
น้ำกำลังจะมาแล้วครับท่านประธาน

หมายความว่าปีนี้พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ย
จะต้องได้รับผลกระทบอีกครั้งคือน้ำท่วมอีกครั้งอย่างนั้นแหละครับ
เรามีเงินครับแต่เราไม่ทำ
เมื่อช่วงปลายปีช่วงเดียวกันช่วงน้ำท่วม
ผมได้ข่าวจากหลายจังหวัดนะครับ

ส่งไปถึงทางผู้ว่าราชการจังหวัด

เตรียมงบประมาณจังหวัดละประมาณสองร้อยล้าน
เรียกว่างบเศรษฐกิจฐานลาก

เหลือในช่วงปลายปีงบประมาณแบบนี้ครับ
ของงบกลางในส่วนงบฉุกเฉินนี่แหละครับ
เอาไปใช้เป็นงบเศรษฐกิจฐานลาก

ความจำเป็นของงบเศรษฐกิจฐานราก

ที่ผมยกตัวอย่างให้ท่านฟังเมื่อกี้

มันมีเอาไว้ใช้เพื่อการไหนครับ

ผมเชื่อว่าท่านน่าจะพอเข้าใจ
ในสิ่งที่ผมได้อภิปรายไป

ท่านนายกรัฐมนตรีเพิ่งได้ลงไป

ท่านนายกรัฐมนตรีไม่รู้เรื่องนี้อย่างเด็ดขาด

ท่านจะไม่ปล่อยให้พี่น้องประชาชน

และท่านจะไม่ปล่อยให้พี่น้องประชาชน

ทั้งทั้งที่มีเงินอย่างเด็ดขาด

ผมเชื่อว่าท่านนายกรัฐมนตรีอยู่ด้านหลัง
และฟังสิ่งที่ผมได้พูดอยู่
ท่านไปลองสอบถาม

งบกลางในส่วนของงบฉุกเฉินเนี่ย
ท่านไม่ต้องบอกสภาแห่งนี้ก็ได้ครับ

มันใช้อย่างสมเหตุสมผล
และใช้ในกรณีฉุกเฉิน
จริงมากน้อยแค่ไหน

ผมสั้นนิดเดียวไม่เกินสองนาที

ได้มีโอกาส
ในการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดนั้น

กระทั่งจังหวัดท่านประธานวิบ จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดอุดรธานีหลายจังหวัดครับ
งบประมาณในส่วนของงบจังหวัดเนี่ยไปเกินครึ่งครับ
เหตุผลของสำนักงบประมาณที่ตัดงบประมาณของงบจังหวัดลงไปเกินครึ่ง
เหตุผลเพราะว่าอ้างว่า
คณะกรรมการกระจายอำนาจมีมติว่างบจังหวัดเนี่ย
ไม่สามารถที่จะไปทำภารกิจที่ทับซ้อน
กับภารกิจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้
ภารกิจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเช่นอะไรครับ
ถนนเข้าหมู่บ้านเล็กแบบนี้
ปลาปลาหมู่บ้านแบบนี้
มันประมาณตัวหนึ่งโครงการหนึ่งก็ สองสาม ล้านบาท
อบตขนาดเล็กบางอบตเนี่ยเขาไม่มีเงิน
ในการที่จะไปทำโครงการถึง สองสาม ล้านบาทครับ
เงินที่เขาจะใช้ในแต่ละปีแต่ละปีในงบลงทุนเนี่ย
มีอยู่แค่สองสามล้านบาทแล้วถ้าเขาไปทำโครงการเดียวสองสามล้านบาทเนี่ย

เมื่อก่อนนี้ก็สามารถที่จะมาของงบที่เขาเรียกกันว่างบผู้ว่า
สามารถที่จะของงบได้แต่มาตั้งแต่ปีหกสี่เป็นต้นมา
อย่างที่ผมบอกงบโครงการเหล่านี้ที่เสนอไปที่จังหวัดเนี่ย
ถูกสำนักงบตีตกทั้งหมดแล้วอ้างว่าเป็นมติของคณะกรรมการกระจายอำนาจ
ไม่สามารถที่จะไปทำภารกิจของท้องถิ่นได้
ผมก็แปลกใจนะครับว่าทำภารกิจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ได้
แต่ทำภารกิจของหน่วยงานอื่นได้
ทำภารกิจของทางหลวงได้ทำภารกิจของทางหลวงชนบทได้
ทำภารกิจของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาได้ทำเขื่อนป้องกันตลิ่ง
ภารกิจของโยธาธิการและผังเมืองทำได้
แต่ทำภารกิจของท้องถิ่นทำไม่ได้ครับ
อันนี้คือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่เขาก็ไม่รู้ว่าจะหาทางออกแบบไหนแล้ว
ผมเข้าไปต่อสู้ในกรรมาธิการงบประมาณอยู่สองปีเมื่อปีหกสี่กับหก
และปีนี้ก็จะเข้าไปต่อสู้อีกครับ
ปีที่แล้วสำนักงบมารก็รับปากกับผม
รับปากกับกรรมาธิการงบประมาณว่าปีนี้จะจัดสรรใหม่
จะจัดสรรโดยไปยึดฐานข้อมูลงบประมาณในปีหกสามก่อนที่จะถูกตัด
ผมก็มาดูครับ ท่านรัฐมนตรีคลังครับ
ผมก็มาดูครับ ผมยกตัวอย่างจังหวัดอ่างทองปีหกสามเนี่ยได้สองร้อยล้าน
พอมาถึงปีหกสี่ ลดเหลือหนึ่งร้อยล้าน
ปีที่แล้วปีหกห้าก็ใช้ฐานปีหกสี่เหลือหนึ่งร้อยสิบกว่าล้านเพิ่มมานิดหน่อย
ปีนี้เพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ เจ็ดสิบ ล้าน แต่ยังไม่เท่าฐานเดิมครับ
เช่นเดียวกันกับศรีสะเกษที่วันซืนนี้ท่านสสสิริพงษ์ได้อภิปรายไป
นี่ครับคือสิ่งที่ผมต้องเรียนบอกกับท่านประธานผ่านไปถึงท่านมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ที่ผมเชื่อว่าท่านสามารถที่จะดำเนินการแก้ไขเรื่องนี้ได้
ลองเรียนปรึกษากับทางคณะกรรมการกระจายอำนาจ
ว่ามันสามารถที่จะปลดล็อกตรงนี้ได้ไหม
เพื่อให้ท้องถิ่นเพื่อให้ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
สามารถที่จะเสนอสู่ช่องทางของงบจังหวัด
เพื่อให้ผู้ว่าได้มีโอกาสนำงบประมาณตัวนี้
ไปแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชนในชนบทได้อย่างแท้จริง
เพื่อตอบสนอง ความ ตอบสนองวัตถุประสงค์ของการตั้งงบประมาณของรัฐบาล

ต้องขอประธานท่านขอขอประทานอภัยท่านประธานสภาที่ผมเกินเวลาของเพื่อนสมาชิก
ก็ขอให้ไปตัดในส่วนของพรรคภูมิใจไทย
แล้วก็ฝากทางกรรมธิการงบประมาณ
ปีนี้เป็นปีสุดท้ายของพวกเราแล้วนะครับ
ก็ขอให้พิจารณากันด้วยความรอบครอบ
แล้วก็ให้ใช้เงินงบประมาณของพี่น้องประชาชน